ยังอยู่ที่ตัวเลขแต่ว่าไม่รู้จะขำหรือว่าจะเห็นใจนักแสดงรุ่นใหญ่ดี
พี่ตุ๊กดวงตาค่ะก่อนหน้านี้นี่บอกเลยว่าโอ้โหขำจริง
มีเหตุการณ์หนึ่งที่บอกว่าขำเพราะว่าอาตุ๊กแกเนี่ยโพสต์ภาพนี้
ขึ้นภาพมาเลยคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพที่อยู่บริเวณคอแกเห็นไหม
นะแล้วพร้อมแคปชั่นบอกว่าเมื่อวานเนี้ยไปปิดกล้องละครเข้าฉากอยู่
ผู้กำกับเขาสั่งให้เอารองพื้นมาปิดรอยสักที่คอหน่อย
เออคุณผู้ชมซึ่งอาตุ๊กก็บอกกลับไปว่าฉันไม่ได้ซักแต่ที่เห็นคือคือคือ
เส้นเลือดขอด เอาดูดิเป็นเส้นเลือดขอดอยู่ตรงใต้คาง
แต่มันเหมือนตัวเลขเหมือนเลขไทยใช่ไหม เออเหมือนเลขไทยอะ
แล้วเมื่อกี้ใครตาดีคุณผู้ชมดูซะก่อนเชอรี่พี่แจ๊คดูซิว่าเป็นเลขอะไร
เรามองอันนี้ส่วนตัวนะ
หรือไม่ก็สองสี่ที่เป็นเลขไทยอะเพราะว่าเพราะว่าหางเลขไทยมันจะไปด้านหน้านะ
เพราะว่าต่างตีเส้นเลือดที่ขอดของอาตุ๊กเนี่ยเป็นตัวเลขไปเลยคุณผู้ชม
ตีเป็นตัวเลขกันใหญ่เลยใครตาดีได้ตาร้ายเสีย
เขาว่างั้นลองดูนะจ๊ะอย่าซีเรียสกันนะจ๊ะ
ให้ดูกันขำอาตุ๊กแกโพสต์บอกว่าแบบนั้น

บอกว่ามันเป็นเลขเก้าไทยหรือเปล่า
หรือเหมือนเชอรี่เลยนะเป็นเลขสี่หรือเปล่า
เออต้องบอกว่าชาวเน็ตเนี่ยเขาตาดีจริง
บางคนอาจจะเห็นเป็นเลขสองเก้าก็มีแต่ที่เข้าเป้าเลขเก้ามาเยอะนะคุณสองคนก็เห็นเหมือนกัน
บางคนเห็นเป็นเลขศูนย์เจ็ดก็มีเหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าตามที่อาตุ๊กบอกแล้วกันนะ
ตาดีได้ตาร้ายก็อาจจะไม่ได้รับอะไรเลยเออนะคะอาจจะต้องรับทรัพย์วันสงกรานต์ไปนะคะ
อันนี้ก็ขอให้โชคดีทุกคนก็แล้วกัน แปลกเหมือนกันนะทำไมเป็นเส้นเลือดขอดแล้วมันกลายเป็นตัวเลขขนาดเนี้ย

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ